กลางๆเอากลางๆพอ โอเคได้ได้ได้ ใช่ ใครได้ได้นานสุดชนะ เดี๋ยวแล้วมีมีนี่หรือเปล่า
คล้อนชนะสามารถให้คนแพ้ทำอะไรก็ได้

หมายถึงว่า หมายถึงฮูลาฮูปเหรอ อ๋อ เฮ้ย

สองหนุ่ม คุณป้องหรือคุณอ๊อฟคุณป้องหรือคุณกับอ้าวอ้าวอ้าว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วค่ะ ไม่ลงนะคะไม่ลงสักทีไม่ลงสักที เอาไล่เข้าไปค่ะ โอ้โห เอา
เริ่ม
นะได้แก่ออฟปองศักดิ์ ออฟปองศักดิ์ฉันยอมรับ

ออฟคุ้มเลยนะออฟ ลุมเลยเหรอ โอเค ให้หอมและพูดว่า คนละฝั่งร่วมร่วมร่วม ไป ลุมลุมชอบสุดที่รักครับ ผมรักคุณ โอ้ยตายเรา สุดที่รักครับ ผมรักคุณอะ ผมรักคุณนะ ผมจะไม่

ฟินคืนนี้เธอต้องฟินแน่นอน ได้เลยค่ะ โอเคเหนื่อยมากสนุกมากจริงๆ เหนื่อยมาก